เหมียวไปนั่นไปนี่ก็ว่าเหมียว
พอเจ้านายบอกให้นิ่งเหมียวก็นิ่งนะ
แต่ถ้ามีของให้เหมียวเล่นสักนิดหนึ่ง

งั้นเกาหางเล่นดีกว่าเนาะเนาะเนาะเนาะ
แม่หมาพ่อหมาก็หายหมดครับ
พวกผมหิวเลยมาขออาศัยพวงนมแม่วัว
ประทังความหิวดูดจบจบจบจบ
มีความสุขจังเลยอยู่ในอ้อมอกแม่วัว
ผมรักแม่วัวครับแม่วัวผู้เอื้ออาทร
เมื่อรักสดใสอะไรก็งดงาม
น้ำต้มผักที่ว่าขมก็หวานหวาน

แต่ดูจะมีอาการ

วันเวลาเปลี่ยนไปหุ่นก็เปลี่ยนตาม

กี่วันกี่เดือนหุ่นเปลี่ยนอย่างนี้ก็อย่าทิ้งกันเด้อ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ